ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่สองนะครับการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภานะฮะ
เมื่อวานนี้วันแรกเนี่ยจบตีหนึ่งครึ่ง วันนี้วันที่สอง
คาดว่าจะเอาสักตีสองเสร็จไม่เสร็จว่ากันอีกทีนะฮะ
ถ้าไม่เสร็จก็ต่อวันที่สามพรุ่งนี้นะครับทีนี้เมื่อวานนี้
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทยเนี่ย
ถูกเชิญออกจากห้องประชุมเพราะว่าตอนอภิปรายเรื่องคุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์
บอกว่าคือเข้าประชุมได้แต่ว่าอภิปรายอะไรไม่ได้แล้ว

แล้วก็ถูกเชิญออกจากห้องประชุมไปแล้ว
ปรากฏว่ามันก็มีบรรยากาศเกิดขึ้นเมื่อ
นางสาวปารินาไกรคุบสสรัชบุรีของพักพลังประชารัฐ
ได้ขอหารือกับประธานว่าเอ๊ะ ตกลงแล้วเข้ามาได้เหรอสุดเข้ามา
เพราะว่าไม่ถอนคำพูดแล้วก็ประธานในที่ประชุมเมื่อคืน

แต่ทีนี้คุณปรินาไปใช้คำว่าเสนอหน้าเข้ามาประชุมได้หรือ
เนี่ยเดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงนี้นะครับ ประชุม ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านประธานได้เชิญท่านเสรีพิสุทธิ์ออกนอกห้องประชุมแล้วดิฉันไม่ทราบว่าท่านเสรีพิสุทธิ์จะสามารถเสนอหน้าเข้ามาในการประชุมในวันนี้ได้หรือไม่นะคะแล้วก็ท่านประธานได้เชิญ ได้อนุญาตท่านเสรีพิสุทธิ์เข้ามาในห้องประชุม
แต่สุดท้ายก็ต้องถอนคำพูดนี้นะฮะแล้วประธานก็บอกว่าก็เข้ามาได้
คือตามระเบียบข้อบังคับคือเมื่อถูกให้ออกจาก
การประชุมเพราะว่าไม่ยอมถอนคำพูดไปก็ออกไปแต่ว่าก็เข้ากลับเข้ามาได้
แต่ว่าทีนี้คุณชวนก็ตัดสิทธิ์การอภิปรายไปนะครับ
ส่วนการอภิปรายนโยบายรัฐบาลวันนี้เนี่ยนายุทธพงศ์จรัสเสถียรสสพรรคเพื่อไทย
แล้วก็หยิบยกปัญหาเรื่องราวต่างมาแต่ระหว่างนั้นช่วงกลางวันนะครับ
พลเอกประยุทธ์นายกต้องไปปฏิบัติภารกิจนอกรัฐสภา ค่ะ

ก็เลยมีการถามกันวุ่นวายไปหมดนะฮะว่าเออทำไมต้องไปทำไมไม่อยู่ฟังเนี่ยนะครับ
พูดท่านจบซะตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ครับท่านนายกอย่าเพิ่งไปดิท่านนายกนี่มันเป็นหมื่นล้านท่านนายกจะไปไหนครับ น่ะเห็นไหมฟังไม่ ได้ทนฟังไม่ได้ ท่าน ผู้อภิปรายนั้น นะครับดูถูกเหยียดหยาม สมาชิก
ถ้าผมจะกล่าวบ้างว่า ผู้อภิปรายเนี่ยเป็นสสขี้ข้าโจร
ไม่เอาไม่เอา
ท่านเสียหายรู้แล้วแต่ว่า ต้องถอนท่านประธาน

ผมเป็นขี้ข้าโจรที่ไหนท่านประธานต้องเขาต้องวินิจฉัย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมต้องตอบที่เขาประท้วงผมก่อน

มาจากเลียรองเท้าทหารมาครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงครับ

ขออนุญาตท่านประธานครับ
ขอผมนิโรธสุนทรเลขาขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะครับ
หยุดและนั่งอยู่กับที่ทุกท่านแล้วก็เลิกประท้วงนะครับ

ทีนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ก็กลับเข้ามาในห้องประชุม นะคะ ใช่ที่
ทีนี้กลับเข้ามาก็ชี้แจงต่อ
ก็มีการอภิปรายประเด็นนี้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะ
วันนี้เนี่ยก็นายวิสานเตชะธิรวัตรสสเชียงรายพักเพื่อไทย
ก็พูดถึงประเด็นนี้ท่านนายกก็เลยกลับเข้ามา
แล้วก็ชี้แจงประเด็นนี้ท่านตอบว่ายังไงเดี๋ยวฟังดูค่ะ มาสองวันแล้วนะไอ้ที่พูดว่าผมเตรียมการมาสามปีเนี่ยกลับไปย้อนฟังใหม่นะถามลูกน้องผมก็ได้
ผมพูดถึงว่าการเป็นผบผมสามปีแบบที่ผ่านมานะผมเผชิญกับสถานการณ์อะไรมาบ้าง สถานการณ์ความขัดแย้งสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าพวกไหนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาแล้วผมก็เตรียมการเตรียมการของผมก็คือ
ฝึกกำลังพลเราให้มีความระมัดระวังปลอดภัย
จะดูแลประชาชนได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่ผมเตรียมการ
แล้วในเมื่อถึงเวลาวันนั้นก่อนผมก็เสียอายุได้หกเดือน
เกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยคุณไม่ต้องยิ้มเลย
พวกนั่งอยู่ทางเนี้ย ยิ้มแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรทั้งสิ้น
คนตายคนเจ็บไปแล้วเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องตัดสินใจ
แล้วไม่ได้ตัดสินใจก่อนหน้าด้วยอะไรด้วยวันนั้นเท่านั้นเอง
นะที่คนของท่านบางพวกบอกก็ไม่ต้องอยู่อยู่กันแบบนี้
ถ้าทหารไม่ออกมาทำงานก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ
งบประมาณทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำรับผิดชอบกันหรือเปล่า ตอบมาสิวันนั้นอย่าทำหน้าเยาะเย้ยแบบนี้ผมไม่ชอบ อืม คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าโดนพูดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า อืมค่ะใช่
เตรียมปฏิวัติมาสามปี บอกว่าไม่เคยพูดว่าเตรียมปฏิวัติสามปีแต่เป็นผบทบมาสามปี ก่อนที่สถานการณ์มันจะสุกงอมแล้วก็เนี่ยมันก็เกิดการปฏิวัติเกิดขึ้น อะวันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับว่า จะจบกี่โมงนะฮะ อืม ค่ะ อะ ค่ะ
ก็ตามต่อรายการของคุณนี่ ค่ะ ไทยรัฐเจาะประเด็น